ส่วนในพื้นที่กรุงเทพเราเองตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
โอ้โหฝนเทกระหน่ำลงมา แน่นอนกรุงเทพเนี่ย ครับ
ถ้าตกต่อเนื่องเมื่อไหร่ก็เหมือนกันถนนจมบาดานนะคะ
น้ำท่วมถนนสูงหลายหลายพื้นที่เลยนะคะ
ได้รับผลกระทบกันหมดอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
หลายคนโพสต์แล้วก็บอกว่าอุ๊ยทะเลกรุงเทพ
ไม่เห็นถนนแล้วนะเห็นแต่น้ำเต็มไปหมด

ตรงนี้ค่ะย่านทาวน์อินทาวน์ค่ะช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
น้ำท่วมถนนทุกเลนรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋ง
พยายามขับฝ่ากันไปอย่างกับเรืออย่างนี้ค่ะ
สาเหตุที่น้ำท่วมก็เพราะฝนตกหนักนานหลายชั่วโมง
น้ำท่วมขังรอการระบายนะคะแต่ว่าหลังจากฝนตกหยุดตกเนี่ย
บอกว่าน้ำมันก็ค่อยไหลลงท่อคืนสู่สภาพปกติค่ะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งผู้หญิงใช้เอ่อ
ไปซอยลาดพร้าวหกสิบสี่เนี่ยค่ะฝนยังตกอยู่เนี่ยนะคะ
ถนนน้ำท่วมขังรอการระบายเต็มทุกเลนเหมือนกัน
ทีนี้ระหว่างที่เธอถ่ายคลิปอยู่ปรากฏว่าเธอไปเจอเรื่องราวสุดประทับใจเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันมีถังขยะล้มลงมาไง
ขวางถนนแล้วรายเดอร์หนุ่มคนนี้
ลงจอดรถเลยนะ ไปเก็บถังขยะไปไว้ที่เดิม
น่ารัก เออเนี่ยนะคะถือว่าเป็นภาพน้ำใจของเขาจริงนะ
ฝนก็ตกน้ำก็ท่วมแต่เขาเพื่อส่วนรวมอะค่ะ

ว่าใช่ธุระไหมไม่ใช่ใจล้วน มันคือน้ำใจจริง
ถ้าไม่ไปเก็บขึ้นเนี่ยนะรถแท็กซี่สีชมพูเนี่ย

หายไปเลนนึงเลยค่ะแล้ว รถต้องแบบ ฮะ
ไม่มีใครลงไปเก็บก็คือจะขวางอยู่อย่างนั้นน่ะนะคะ
ชื่นชมมากมากเพราะฝนยังตกหนักด้วยนะคะ
เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมจริง

มาดูเรื่องราวที่ทำให้พี่อู๊ดเป็นต่อ
ดารานักแสดงชื่อดังถึงกับเซ็ง
เนี่ยเซ็งอะจะไม่เซ็งได้ยังไงบ้านหลังนี้ ราคากว่าสิบล้าน
แต่ได้ของแถมมาเป็นน้ำตกเนี่ยค่ะ
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำใช่ไหม

สวัสดีครับพี่น้องครับอุ๊ดเป็นต่อฮะนี่บ้านผมเองที่ซื้อมาโคตรแพงเลย
สิบกว่าล้านคุณดูโครงการที่เขาทำให้ผม
อันนี้ไม่ใช่ครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งเป็นสิบรอบแล้วนะครับ
ที่ประสานงานไปกับคนที่เขามีความรับผิดชอบตรงนี้
แล้วเขาต้องรับผิดชอบตรงนี้การเซอร์วิสหลังการขาย
ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ผมจะพยายามใช้สติพูดนะ
คือถ้าจะให้ด่าก็ผมมีแต่สัตว์เลี้ยงเยอะแยะไปหมด
อันนี้คือเบาแล้วนะ ตอนที่ลงหนัก
เมื่อกี้นี่คือน้ำตกนางรองเลยนะพี่น้อง ฝากถึงเจ้าของโครงการด้วยนะครับ
โทรหาผมด้วย ผมจะยังไม่พูดอะไรเยอะนะครับตอนนี้
เพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาถึงบ้าน

ถ้าเกิดผมยังไม่กลับตอนนี้ล่ะ
คิดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไม่ใช่หยดแค่นี้
มันคือเทลงมาเลยนะครับ
เนี่ยค่ะจากคนตลกเราเคยเห็นแต่รอยยิ้มนะคะ

ต้องหาทั้งกระมังมารองน้ำแล้วก็เนี่ยค่ะมีคนคอยมาเช็ด
โอ้โหคือน้ำมันไหลลงมาจากเพดานแบบนี้ได้ยังไงนะคะ
พี่อู๊ดเป็นต่อเขาอัดคลิปนี้โพสต์ไว้ในอินสตราแกรมส่วนตัวบอกว่า

ย่านถนนเรียบวงแหวนรามอินทา

แต่ฝนตกหนักทีไรน้ำรั่วเป็นน้ำตกแบบนี้เลย
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะไม่ใช่ครั้งแรกเป็นสิบครั้งแล้ว
เคยแจ้งปัญหาไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับการรับผิดชอบนะคะ

แฟนคลับคนบันเทิงก็เข้ามาแสดงความเห็นกันนะคะ
อย่างคุณลาล่าอาสยามเนี่ยเข้ามาแสดงความเห็นบอกว่า
อุ๊ยมีน้ำตกในบ้านด้วยนะคะ
ส่วนอีกคนคุณพล่ากุ้ง
ดีเจชื่อดังมาโพสต์บอกว่าเจอแบบนี้ใครก็เซ็งครับ
ให้เจอทางออกที่ดีที่สุดนะครับ
หน้าห้องนอนเลยอะโอ้โห